ได้ไปเที่ยวที่สวยจะสนุกสนานกันขนาดไหน
พากันไปทางใต้ดีกว่าลงไปเที่ยวทะเล
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะคะ
เราก็ต้องเตรียมแว่นกันแดดเตรียมหมวกเตรียมชุดว่ายน้ำไปเที่ยวทะเล
ไปที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์กันค่ะ
ตอนนี้นะคะเปิดรับนักท่องเที่ยวกันให้มาเที่ยวกันอย่างคึกคักเลย
ไปกันเลยนะจ๊ะที่จังหวัดพังงาค่ะ
ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็ว่าได้
เพราะว่าความสวยงามของหมู่เกาะแห่งนี้มีมากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลที่มีสีใสแล้วก็ยังมีข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นของพื้นบ้านแบบนี้
วางขายกันมากมายด้วยนะคะ
เนี่ยคุณจะล่องเรือลงไปชมทะเลคุณก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหน้ำใสไหลเย็น
ถือว่าเป็นดินแดนแห่งความสงบและความอุดมสมบูรณ์
เต็มไปด้วยทรัพยากรอันล้ำค่าทั้งทางบกทางทะเลค่ะ
ตอนนี้ก็มีเนี่ยค่ะคณะท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาไม่ขาดสาย
พูดถึงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินก็จะมีเกาะหลายเกาะรวมอยู่ด้วยกัน

ได้แก่เกาะสุรินเหนือเกาะสุรินใต้เกาะรีเกาะกลางและเกาะไข่
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมาที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมที่นิยมทำกันนะคะ
ก็คือชมปาการัง

ถูกต้องเนี่ยค่ะดูความงามและความพิเศษของโลกใต้ท้องทะเล
เป็นอีกโลกหนึ่งที่สวยงามนะ
นอกจากนี้ก็ยังมีจุดเช็คอินสวยแล้วก็เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
จากอ่าวช่องขาดไปยังอ่าวไม้งามระยะทางสองกิโลเมตรด้วย
ให้คนที่สนใจได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับสังคมพืชชายหาด
พืชป่าเกาะแล้วก็สัตว์นานาชาติ
สัตว์มากมายสัตว์น้ำมากมายด้วยนะคะ
เห็นไหมเขาเป็นแบบว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ

หลากหลายสายพันธุ์มีมากมาย

ทะเลประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนนะคะ
แล้วพูดถึงหมู่เกาะสุรินนึกถึงภาคอีสานยังไงไม่รู้เนอะ
ใช่คือพอได้ยินว่าหมู่เกาะสุริน
เฮ้ยมันจังหวัดสุรินทร์หรือเปล่า

เออมันดูเหมือนไปอยู่ทางอีสานไงไม่รู้มีที่มาที่ไปใช่ไหม

มาจากชื่อพระยาสุรินทราชาเทสาเมืองภูเก็ต

ค้นพบเกาะตรงนี้
ถูกต้องก็เลยเป็นชื่อหมู่เกาะสุรินนะ

เพราะว่าค่าใช้จ่ายนี่ถูกมาก

ถือว่าได้ช่วยบำรุงรักษา

พงนะถ้าเป็นคนไทยอย่างเราหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมก็ไปเที่ยวกันได้แล้วอะ
ทะลงทะเลก็อย่าลืมช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติกันด้วย
ทิ้งขยงขยะใครที่ถือขนมอะไรไปก็เก็บใส่กระเป๋ากลับมาทิ้งข้างนอก
ว่าทิ้งในถังขยะจุดที่เขาให้ทิ้งขยะด้วย
เราจะได้เห็นทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้
เพราะว่าปากการังหรืออะไรต่างมันยังคงความอุดมสมบูรณ์เยอะมาก